แสงสว่างวาบที่ปรากฏบนท้องฟ้าในประเทศไทย

ทำให้เกิดคำถามจากประชาชนจำนวนมากนะครับ

และมีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อมูล
โลกอินเตอร์เน็ตกันอย่างกว้างขวางครับ

อยากจะทราบว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร
สุดท้ายครับได้รับคำตอบจากนักวิชาการว่า
สิ่งที่ปรากฏและมองเห็นจากท้องฟ้าในวันดังกล่าวนั้น
นั่นคือวัตถุจากนอกโลกหรืออุกกาบาตนั่นเองครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาที

แสงไฟดวงใหญ่สว่างวาบบนท้องฟ้าใน สิบเอ็ด จังหวัด

โดยแสงไฟดังกล่าวได้พุ่งลงมาจากทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีการเผยแพร่คลิปที่ถ่ายได้จากมุมต่าง

และวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
และข้อมูลจากดาวเทียมของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา
โดยยืนยันว่าลูกไฟที่เห็นเป็นวัตถุจากนอกโลก
มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามจุดห้า เมตร หนักกว่า หกสิบหก ตัน
พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกจนเห็นลำแสงสว่างวาบที่สุด
ขณะอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลเมตร
คาดว่ามีชิ้นส่วนตกลงสู่พื้นดินในบริเวณอุทยานแห่งชาติไซโยก

ถึงแม้ว่าจนถึงขณะนี้จะยังไม่มีรายงานพบเห็นชิ้นส่วนอุกบาทดังกล่าว
แต่ปรากฏการณ์ในครั้งนั้นก็นับได้ว่าเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ที่สุดในรอบปี
ที่พุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลก
ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บนโลกโดยเฉลี่ยประมาณปีละหนึ่งครั้งนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากโลกเรามีพื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลนะครับ
ก็โอกาสที่จะตกในประเทศไทยก็มีค่อนข้างน้อย
ยืนยันว่าปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีของใครในโลกนี้ที่สามารถจะตรวจจับ
แล้วก็เตือนภัยหรือเฝ้าระวังวัตถุขนาดนี้ได้นะครับ
แต่ว่าก็จะเห็นชัดว่าวัตถุขนาดนี้ถึงจะน่าตื่นเต้นแต่ก็ไม่ทำอันตรายนะครับ
เพราะว่า ชนกับบรรยากาศโลกแล้วก็มีการระเบิดเหนือพื้น
หรือว่าปลดปล่อยพลังงานมาก่อนที่จะตกถึงพื้นโลกนะครับ
หากย้อนกลับไปในอดีตพบว่าปรากฏการณ์ในปีนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่มีการตกของอุกบาทในประเทศไทย
ข้อมูลของสมาคมอุกาบาตมีการบันทึกไว้ถึง ห้า ครั้ง
ครั้งแรกเมื่อ เก้าสิบสอง ปีที่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน
ตำบลดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม
น้ำหนักครั้งแรกที่พบ ยี่สิบสามจุดสอง กิโลกรัม
ครั้งที่สองที่บ้านช่อแลจังหวัดเชียงใหม่

น้ำหนักครั้งแรกที่พบ สามจุดสามห้า กิโลกรัม
ครั้งที่สามที่เชียงคาญจังหวัดเลย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
น้ำหนักครั้งแรกที่พบ สามร้อยหกสิบเจ็ด กรัม
ครั้งที่สี่บ้านร่องดูจังหวัดเพชรบูรณ์
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้า
น้ำหนักครั้งแรกที่พบ สิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม
และครั้งที่ห้าพบที่เทศบาลจังหวัดพิศนุโลก
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้า
โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรยืนยันว่าเป็นอุกาบาท

ก็ทำให้หลายฝ่ายหันมาให้ความสำคัญกับภัย
ที่มาจากนอกโลกมากขึ้น
และนี่เป็นข่าวที่กองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
นำมาบันทึกไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก